ปกติงูเข้าบ้านเขาจะไปส่องเลขที่กันใช่ไหม
เพราะฉะนั้นมาถึงเรื่องนี้แล้วพาไปส่องหน่อยละกัน

ที่เขาไปเสาะหาตัวเลขกันเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างพาคุณผู้ชมไปเริ่มที่แรกกันนะคะอาสมฤาษีเนรธาตุพุทธคุณที่บางไทรพระนครศรีอยุธยานะคะนายฐานุพงศ์ศักดิ์ธนาวัฒน์หรือว่าเฮงเฮงเชิญยิ้ม
ลูกชายของโป้งเหน่งเชิญยิ้มนักแสดงตลกชื่อดังเนี่ยค่ะ
พาครอบครัวเดินทางไปร่วมพิธีเจิมหน้าผากแล้วก็ต่อเส้นวาสนา
เนี่ยค่ะเปิดถุงเงินในฝ่ามือเสริมโชคเสริมลาบ
แล้วก็นำเครื่องเส้นไหว้ไปแก้บนกุมารเจ้าสัวเหงด้วยนะคะ
หลังจากตัวเขาแล้วก็แม่ดวงดีถูกลอตเตอรี่
เลขท้ายสองตัวรับเงินรางวัลไปก่อนหน้านี้นะคะ ครับ
น้ำมนต์ฤษีเนรด้วยแล้วก็มีตัวเลขจากน้ำตาเทียนสีแดง
หกตัวเลขนี้ค่ะก็นำไปเสี่ยงโชค

คุณผู้ชมเพ่งเอาเองนะคะเผื่อจะได้เลขเด็ดไปเสี่ยงโชคกันนะคะ

ที่จะออกวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้นะครับ

แล้วแต่ตาคนนะมุมมองของคนแต่ถ้าถามผม

แปดแปดเก้านะครับเพราะว่าเกาะกันตั้งแต่ช่วงวันที่สองตั้งแต่
ลงไปแล้วแล้วก็ติดกันตลอดเลยนะครับ ใช่ เนี่ยนะฮะ

อุ๋ยไม่ต้องไม่ต้องดูเองแล้วล่ะ

ที่บริเวณวัดป่าศักดิ์คำที่ตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองพะเยา
กลุ่มชาวบ้านพากันไปนำเครื่องเส้นไหว้นะคะแล้วก็ชุดไทยแล้วก็เครื่องสำอาง
ไปแก้บนเจ้าแม่จันเทวีวีรกษัตริย์ตรีผู้สร้างเมืองพะเยาเมื่อกว่า หนึ่งพัน ปีก่อน
ชาวบ้านบอกว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยโชคดีนะคะถูกลอตเตอรี่รับทรัพย์ไปหลายราย
ชาวบ้านรู้ข่าวก็เลยแห่กันมาขอโชคลาภในงวดนี้
สำหรับเจ้าแม่จันเทวีเป็นที่เคารพสัทธาของชาวบ้านเป็นอย่างมาก
โดยมีความเชื่อว่าหากใครได้มาไหว้ขอพรขอโชคลาภ
ก็มักจะสำเร็จสมดังปรารถนาค่ะ
ก๊อฟฟื้นยังฟื้นจากเจ็บช้ำวันที่หนึ่งยัง

เออ ครับ โอ้มีอยู่ใน ใจแล้วนะ คะ นี่นะฮะ ใช่